คุณผู้ชมครับจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ยังคงตกค้างอยู่ในบ้านเรานะครับ
แล้วก็บางคนมาอยู่นานแล้วไม่มีเงินไม่มีทองแล้ว

ทีนี้นะครับก็มีคนไทยก็เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มชาวต่างชาติ

สุรัตนธรรม สถานคลินิกเวชกรรม สุรัตน์หนึ่งบาทรักษาฟรีนะฮะ
โพสต์เรื่องราวขณะที่เจ้าของคลินิก

โดยบอกว่ามีชาวต่างชาติเดินมาดูที่ท้ายรถ
แล้วก็ถามว่าคุณคือเจ้าของคลินิกฟรีใช่ไหม

ก็เอาถุงยาของคลินิกออกมาแล้วก็พูดว่า
ผมก็รักษาที่คลินิกของคุณนี่แหละ
ผมจำตราคลินิกได้
แต่ว่าสิ่งสำคัญช่วยผมหน่อยเถอะ

ผมเป็นชาวเยอรมันอายุ หกสิบหก ปีนะครับ

ยังบอกว่ามีเงินติดตัวอยู่เหลืออยู่แค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วก็เอาเงินยี่สิบบาทควักออกมาให้ดูนะครับ
ทางเจ้าของคลินิกก็โพสต์ข้อความ

บอกว่าเขาก็ถามชาวเยอรมันคนนี้ว่า
พักที่ไหนและจะบินกลับเมื่อไหร่ ตัวชาวเยอรมันคนนี้ก็บอกว่าอาศัยอยู่ที่เกสต์เฮาส์จะบินกลับวันจันทร์แต่ไม่รู้เลยว่าจะได้กลับหรือเปล่า
เพราะไม่มีเครื่องบิน สุดท้ายนะครับเจ้าของคลินิกก็เลยหยิบเงินให้ไป หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ที่คลินิกมีแจกอาหารตอนเที่ยง

ที่ได้เจอเจ้าของคลินิกที่ใจดีแบบนี้นะครับ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลนะครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความชื่นชม

แล้วก็ยังไปเจอคนที่เขาเดือดร้อน

ก็ยังช่วยเหลือแบบนี้อีกนะครับ